คุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรำนะคะกลางดึกที่ผ่านมานะมีวัยรุ่นถูกยิง
กลางร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบาดเจ็บเลยสองราย
คนแรกเป็นผู้ชายนะคะอายุยี่สิบสี่ปี
อีกคนนึงเป็นผู้หญิงค่ะอายุสิบแปดปีแล้ว
ทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยตำรวจคาดว่าการยิงกันครั้งนี้เนี่ย
มาจากเรื่องของการบาดหมางแล้วก็ตามมาก่อเหตุนะคะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจุดใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
คุณผู้ชมดูดีๆในวงกลมสีแดงๆเนี่ยเขาจับภาพกลุ่มวัยรุ่นสี่คน
สองคนในเนี้ย คือคนที่ถูกยิงนะคะ ทั้งสี่คนกำลังเดินไปที่รถค่ะ
ตอนนี้ อีกสักครู่จะเห็นคนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาเข้ามาในวงของกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็จะจับวินาทีลั่นไกลได้นะคะอาจจะไม่ชัดหรอก
แต่คุณผู้ชมคงจะเห็นได้สักครู่เดียวนะคะตรงมุมกล้องเนี่ย
มีคนล้มค่ะ ลงไปนอนที่พื้นจังหวะนี้คือถูกยิงเรียบร้อยละ
ต่อมาจะเห็นเพื่อนคนเจ็บเนี่ยวิ่งตามมือปืนออกไป
นี่เป็นภาพหลังเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เกิดตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางสี่แยกไฟแดง
ถนนสายประโคนชัยบ้านกรวดที่อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นะคะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยมีสองรายคนแรกคือนายเรืองยศปะนาอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่สิบสอง อยู่ที่บ้านจันทร์ตำบลดุมที่อำเภอพระพราชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายเลยค่ะส่วนอีกคนเป็นผู้หญิงค่ะสิบแปดอายุสิบแปดปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่โหนกแก้มขวา กู้ภัยก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลประโคนชัยทั้งคู่เลยนะคะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์
ตอนนั้นมีคนนั่งอยู่ในร้านเนี่ยประมาณห้าคนระหว่างนั้นมีผู้ชายสองคนขี่รถมาจอดหน้าร้าน
แต่ก็ไม่ได้ลงมาหรอกค่ะ กระทั่งสองหนุ่มสาวที่ถูกยิงเนี่ย
เขาจ่ายเงินแล้วเขาก็เดินไปที่รถกำลังจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าวัยรุ่นสองคนที่จอดรออยู่เนี่ยจอดรออยู่หน้าร้านเนี่ย

จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ก่อนที่วัยรุ่นทั้งสองคนจะล้มลงมา

หลังก่อเหตุมือปืนหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
คนยิงน่าจะอยู่ตรงนั้น

เนี้ยกำลังจะคล่อมมอไซค์กำลังจะกลับบ้าน สี่คน
น้องเข้ามากันสี่คนครับนั่นแหละกับเพื่อนน้องอีกสองคน แต่ไม่รู้ว่า มีอะไรขึ้นมาก่อนหรือเปล่าอันนั้นไม่
อาจจะเคยบาดหมางกันมาก่อนไหมหรือว่า
อะไรยังไงแต่ว่านั่งกินเฉยๆไม่ได้มีปากเสียงไม่ได้มีอะไรนะพี่น้อง ไปดูหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ ไปเจอฟันอยู่หนึ่ง
คือผู้หญิงเนี่ยเขาถูกยิงที่หนกแก้มด้านขวาก็คือเป็นฟันของผู้หญิงสาวที่ถูกยิงเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปเจอปลอกกระสุนไม่ทราบขนาดอยู่หนึ่งปลอกด้วย
พันตำรวจโทนิวัฒน์อาทวังนะคะก็บอกว่าเป็นรองผู้กำกับการสืบสวน
ที่มาดูแลคดีนี้ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้เบาะแสผู้ก่อเหตุแล้วล่ะค่ะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภาพรวมเนี่ยรู้แล้วว่าจะน่าจะเป็นใคร
แล้วก็มีการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์นะคะทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
มีการเรียกชื่อมือปืนก่อนด้วยก่อนที่จะเกิดเหตุ
กำลังติดตามตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนนะคะเชื่อว่ายังกบดานอยู่ในพื้นที่
ส่วนปมการบุกยิงอุกอาจครั้งนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเข้ามา
มีความคืบหน้าเข้ามาเมื่อสารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่นก็คือนายทวีชัยหรือว่าเรียวสองศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นมือยิงนายเรืองยศแล้วก็หญิงสาววัยสิบแปดปี

ส่วนปมเหตุยังไม่แน่ชัดค่ะว่ามาจากเรื่องอะไร
แต่ว่าจากการสอบสวนคาดว่าน่าจะเป็นเพียงการมองหน้ากันเท่านั้น
และจากการสืบสวนทราบว่านายเรียวเนี่ยเพิ่งจะซื้อปืนใหม่มา

เดี๋ยวคงมีความคืบหน้าให้ตามกันต่อค่ะ